ที่ตลาดนัดรถไฟย่านถนนศรีนคริน

แล้วปรากฏว่าวัยรุ่นหญิงคนหนึ่งบอกว่าถูกกาด
หรือว่ารอปภที่นั่นเนี่ยทำร้ายร่างกาย

แต่ไปดูคลิปที่เขาเอามาลงก่อนนะครับ
กูไม่อยากทะเลาะกับเด็กนะ แต่หนูต้องไหนเขาของอะพี่ติดอะไรทำร้ายร่างกายหนูอะทำร้ายร่างกายหนูโดนมือหนู จ้างได้ ตอนนี้พี่พูดกูมึงอะ ไปจ้างตำรวจ ไปไปอะไร คือเขาพูดอะไรอะพี่ ก็ถามเนี่ยมันพูดอะไรอะ

มีการโตเถียงทำร้ายร่างกาย
ระหว่างชายเสื้อดำกางเกงขายาวกับหญิงสาววัยรุ่น
หญิงสาวที่อยู่ในคลิปเขาก็บอกว่าทำไมต้องทำร้ายร่างกายกันด้วย
ชายเสื้อดำก็พูดสวนออกมาว่าไปแจ้งความเลย
พร้อมให้ไล่ออกนอกพื้นที่ออกไปนะครับ
ที่ชายเสื้อดำก็จะเห็นว่ามีการเอามือถือมาถ่ายคลิป
ก็พยายามเข้าไปหาใช้มือตบวัยรุ่นที่ถ่ายคลิปมือถือนี่หล่นพื้นเลย
มีการโวยวายกันก่อนที่เหตุการณ์ในคลิปนี้จะถูกนำมาแชร์ในโลกออนไลน์นะครับ
เราก็สอบถามไปยังวัยรุ่นหญิงวัยสิบหกปีที่ถูกทำร้ายร่างกายที่อยู่ในคลิป
เธอก็เปิดเผยว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไปเที่ยวตลาดนัดรถไฟ
ไปกับเพื่อนประมาณแปดคนนะครับ
นั่งคุยกันอยู่ที่หลังร้านขายน้ำในตลาด
เจ้าของร้านมาบอกว่าแถวนี้นั่งไม่ได้นะ
ก็เดินออกมาก็ไปคุยกันด้านนอก
เพื่อนในกลุ่มก็บ่นว่าเอออยากกินน้ำ
อยู่กาดที่ปรากฏในคลิปก็เข้ามาบอกว่า
เพื่อนในกลุ่มเนี่ยตะโกนด่าเหรอตะโกนด่าอะไร

แต่กาดก็ยังยืนยันเช่นเดิมว่าไปด่าเขา
จนเกิดการโต้เถียงกันขึ้นนะครับ
เขากับเพื่อนก็เลยตัดสินใจเดินหนี
จะได้ยุติปัญหาแต่กาดคนนี้ก็
ยังไม่หยุดพยายามเข้ามาถามเข้ามา

หลังจากมีคนมาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นตัวเธอก็เลย
เอาภาพมาบันทึกเหตุการณ์แล้วก็
เป็นภาพอย่างที่เอาไปลงใน
โซเชียลนะครับ ลองฟังเสียงที่
เขาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้นั่นค่ะปัดข้อมูลตอนที่หนูถ่ายคลิป
ที่เขาปัดข้อมือเราแล้วของของเรานะคะ
แล้วก็พาตัวเรารวมตัวเราไปตรงที่จอดรถ
นับตัวเราบอกว่าพวกมึงตามกูมานี่

แล้วทีนี้เขาบอกว่า
ให้เราไก่เกลียลบคลิป
แล้วก็มีการข่มขู่เราให้เราลบคลิปอะไรอย่างนี้

ก่อนหน้านั้นเราบอกเราจะแจ้งความโทรหาพ่อ
เขาก็บอกว่าโทรมาเลยเรียกมาให้หมด
หลังจากนั้นก็กลัวเราคิดว่าเขามีอิทธิพลอะไร
คุยเสร็จเขาก็ชายในเก่า

เขาอยู่ห่างจากหนูระยะพอประมาณ

เขาได้เข้ามาบอกว่ามึงจำหน้ากูไว้นะ

แล้ววันนี้ก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอประเวท

เพื่อเอาผิดกับกาดของตลาดนัดรถไฟ

พนักงานสอบสวนก็รับแจ้งความไว้นะครับ
เดี๋ยวจะเรียกตัวผู้ที่อยู่ในคลิป

เขาจะเปิดช่วงสุดสัปดาห์ศุกร์ถึงอาทิตย์นะคะ
เปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับช่วงเย็นถึงดึกนะครับ
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่รปภหรือว่ากาด

แต่วันนี้ไม่เจอกาดคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะครับ

บอกว่าวันเกิดเหตุตัวเขาก็อยู่ในเหตุการณ์
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเข้าไปนั่งที่โซฟา

กาดก็เข้าไปบอกว่านั่งไม่ได้ วัยรุ่นก็ ทำตามที่บอกนะก็คือไม่นั่งแต่ก็ไปแตะต้องไปสัมผัสกับตัวรถคลาสสิกที่เขามีป้าย
เข้าไปบอกอีกพร้อมกับเชิญให้ออกจากจุดนี้ไป

ตรงบริเวณทางเข้าร้านขายของร้านหนึ่ง

กลับถูกกลุ่มวัยรุ่นด่าทอด้วยถ้าคำหยาบคาย
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างในคลิปเกิดขึ้น น้องเขาว่าไปนั่งในบนเฟอร์นิเจอร์ ที่เราแปะป้ายว่าห้ามนั่งเจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกเอ้ยน้องตรงนี้นั่งไม่ได้นะเขาก็ขยับมาก็ถ่ายรูปรถเอาเท้าไปพิงอยู่รถคาดิแลกบ้างอะไรบ้าง มองกระจกด้าน เดียว เขา ก็ยอมรับว่าการกระทบกระทั่งกันเนี่ยมีแ ต่ว่าไม่ได้ข่มขู่ไม่ได้อะไรอย่างนั้น อือฮึ ค่ะ
ตำรวจเขารับแจ้งความไปแล้วก็ต้องไปว่ากันทางคดีความนะฮะอย่างที่ปรากฏในคลิปก็ต้องไปสืบกันต่อว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังมันเป็นยังไงนะครับ